รอปภโหดนะคะเป็นหัวหน้าเจ้าที่รักษาความปลอดภัย
วัยห้าสิบหกปีที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
คืออยู่ดีไม่ว่าดีล่ะเอามีดเนี่ยกระหน่ำแทงลูกน้องเก้าแผลด้วยกัน
คือเขาเลยตั้งฉายากันเลยว่าเป็นรอปภโหดนะคะ
แล้วก็ลูกน้องเนี่ยเสียชีวิตคาบริษัทเลยตายคาอยู่ตรงนั้นเลย
เรื่องต้นเขาบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าลูกน้องอะ

ไม่เชื่อฟังคำสั่งก็แทงซะเลยแบบนั้น
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
พร้อมด้วยผู้กำกับการสพแหลมชะบัง
ออกมาแถลงผลการจับตัวนายสุรินยิ้มย่องวัยห้าสิบหกปี
เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ของกลางก็เป็นอาวุธมีดหนึ่งเล่ม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สองสิงหาคม
นายสุรินคนนี้เนี่ยนะคะเอามีด เป็นมีดปลายแหลม
กระหน่ำแทงนายวรพลเสือน้อยวัยห้าสิบแปดปี
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริษัทเดียวกันนี่แหละ
แทงจนเขาตายคาลานจอดรถในบริษัท
สอบสวนนายสุรินผู้ต้องหาก็สารภาพบอกว่า
ก็เป็นคนแทงจริงแหละแล้วคนตายก็เป็นลูกน้องของเขาเอง
คือที่ผ่านมาเนี่ยลูกน้องคนนี้ไม่ค่อยเชื่อฟังเขา
แล้วก็ต่อต้านคำสั่งเขาตลอดเวลา
วันเกิดเหตุก็นี่แหละค่ะทะเลาะกัน
ตามที่ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็เกิดเหตุชกต่อยกันขึ้น
ด้วยความโมโหเขาก็เลยเอาอาวุธมีดเนี่ย
แทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายเข้าไปสามแผล
ใต้รักแร้ขวาอีกสองแผล
แล้วก็หลังอีกสามแผลและที่ใบหน้าอีกหนึ่งแผล

คงโกรธจัด คือกระหน่ำแทง โอ้โห
ฉึกแรกมันก็น่าจะมีสติฉุกคิดขึ้นมาบ้างนะคะ

นายวรพลที่เป็นลูกน้องก็ตายคาลานจอดรถเลยค่ะ
พอก่อเหตุเอารู้ตัวฆ่าคนตายไปแล้วก็รีบหนีไปกบดันที่บ้านเกิดในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
จนกระทั่งชุดสืบสวนสพแหลมชะบังตามไปจับตัวได้
ซึ่งเขาก็ยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย

ฆ่าผู้อื่น และข้อหาพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

ต่อยกันบ่อยต่อต้านท้าทาย
คือผู้ตายอายุมากกว่าเขาสองปี
ก็เลยไม่รู้อาจจะเป็นสาเหตุที่รู้สึกว่า

เพราะว่าผู้ก่อเหตุอายุน้อยกว่า
จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่
มันฆ่ากันแบบนี้ไม่ได้นะฮะ